คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าข่าวนี้ขอร้องเพลงนี้

ของขวัญสงสัยจะต้องผูกโบไปให้แล้วแหละ

ปรางกัณรันบอกเลยจัดเซอร์ไพรส์ให้เป็นอะไร

เรียกว่าคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่เลยหวานจริง ของวงการบันเทิง
ล่าสุดนะวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มโต้ง
เมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าตัวก็ได้ควงแฟนสาวคนสวยน้องปรางนี่แหละ

แล้วบอกเลยนะคุณผู้ชมมีความหวานแบบว่า
หยดย้อยมดเนี่ยตอมอุ้ยเข้าแถวกันเป็น แบบว่า รัวๆเลย ยังไงอะหวานยังไงอะ
อนะคะแล้วนี่คุณผู้ชมไม่เพียงเท่านั้นนะ
หลายคนไปโฟกัสก็คือชุดที่เผยความเซ็กซี่ของสาวปราง
คุณดูซะก่อนไม่ธรรมดาจริงค่ะบอกเลยว่าแซ่บเกินต้านมาก
แล้วก็ปลางนะคะยังลงคลิปอวยพรวันเกิดให้ฝ่ายชายแบบ
เป็นโมเมนต์ที่สุดแสนจะโรแมนติก
โต้งเนี่ยนะมีรอยยิ้มแบบว่ายิ้มสุดใจไปสุดทางเลยจ้ะ
นอกจากอินเนอร์แล้วดินเนอร์นะบอกเลยว่าลงคลิปสาวปางด้วย
ยังมีของขวัญให้ฝ่ายชายอีกด้วยนะ
คือเขาคบกันมาก็ประมาณสิบปีเนาะ

มีของขวัญให้สิบชิ้นไปเลยปัง
ให้โต้งเนี่ยตามแต่ละชิ้นไปนะคะ
ซึ่งชิ้นสุดท้ายบอกเลยว่าปังสุดนะคะ
ดูซิว่าของขวัญสิบชิ้นจะเป็นอะไรบ้าง

แผ่นเสียงเหรอใช่กรอบรูป

เราเอง เราเอง

เฮ้ยเขาเองชิ้นที่ สิบเอ็ด

ว้ายฉันไม่ได้แบบว่าคนเห็นผีคุณผู้ชม
รักมากเลยเป็นความรักสิบปีที่มาราทอนเหมือนกันนะฮะ

และชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สิบก็คือ

เขามี๑๐ชิ้นพี่แจ๊คชิ้นที่๑๑เขาไม่เอา
เหรอดีไม่ชิ้นที่สิบสาม สิบสามนี่อาถรรพ์เลยนะคะ

น่ารักดีนะคู่นี้คบกันยืนยาวแล้วก็ขอให้รักกันเรื่อยตลอดไปนะคะ